เพราะว่าแหมวันเสาร์นี้แล้วเนอ
ที่จะเป็นวันเด็กแห่งชาติประจำปีนี้นะคะ
ทางด้านของกองทัพอากาศเนี่ยแน่นอน

ซ้อมเรื่องของการบินเพื่อทำการแสดงในวันเด็ก

ผมมองขึ้นไปบนฟ้าก็เห็น

คือปิดแบบเหมือนปิดท้องฟ้าบางส่วนนะคะ

เพราะฉะนั้นผู้โดยสารที่ต้องเดินทางโดยเครื่องบิน

อาจจะมีผลต่อที่สนามบินดอนเมืองด้วยนะครับ

นี่มันเป็นความสุขของเด็กจริงนะ
กองทัพอากาศเขากำหนดจัดงานวันเด็กแห่งชาติ

เสาร์ที่ สิบสาม มกราคมค่ะ
ณ ฝูงบิน หกศูนย์หนึ่ง กองบิน หก ดอนเมือง
ก็จะมีการแสดงของอากาศยานทั้งภาคพื้นดินแล้วก็ภาคอากาศค่ะ
มีการฝึกซ้อมการแสดงการบินทางอากาศก่อนวันแสดงจริง สี่ วันด้วยกัน
ก็เลยจำเป็นที่จะต้องปิดห่วงอากาศของท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะ

ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม วันจันทร์ถึงพฤหัสบดีค่ะ
ช่วงเวลามีการปิดอย่างที่เราขึ้นเอาไว้แล้วนะคะ
ฝึกซ้อมใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
ซึ่งท่าอากาศยานดอนเมืองก็ออกมาชี้แจงแล้วก็ขอให้ผู้โดยสาร
เผื่อเวลาแล้วก็วางแผนการเดินทางล่วงหน้าสัก สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ

ก็มีการแจ้งประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการปรับเวลาการบิน
ให้ผู้โดยสารทราบล่วงหน้ากันไปแล้วนะคะ